เริ่มต้นวันนี้กันด้วยเรื่องที่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ
เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจครับเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งไปเที่ยวที่วัดเก่าแก่
เป็นวัดดังในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วก็หยิบก้อนอิดจากวัดติดมือกลับไปด้วย
ล่าสุดต้องส่งมาคืนทางพัสดุพร้อมกับจดหมายขอเข้ามาลาโทษแล้วก็ดอกไม้ทูบเทียนนะครับ
เนื่องจากเจออาถรรพ์เข้ากับตัวเองถึงขั้นป่วยโดยไม่รู้สาเหตุ
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
อิดสีแดงขนาดใหญ่ความหนาเกือบสิบเซนติเมตรนี้

ที่มีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งส่งพัสดุกลับคืนมา
ให้กับสำนักงานอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา

โดยในกล่องพัสดุมีเศษย่าทูบเทียนขาวอย่างละห้าเล่ม
ที่คาดว่าผ่านการทำพิธีกรรมขอขมาแล้ว
จดหมายที่เขียนด้วยลายมือ

เล่าว่าได้เดินทางมาเที่ยวที่วัดชัยวัฒนาราม
และได้ขอนำอิดกลับบ้านมาหนึ่งก้อน
เมื่อกลับมาก็มีอาการป่วยโดยไม่รู้สาเหตุ
จึงขอส่งอิดก้อนนี้กลับคืน

เขียนจดหมายขอขมาลาโทษที่รู้เท่าไม่ถึงการ
นายวีรศักดิ์แสนสะอาดนักโบราณคดีปฏิบัติการเปิดเผยว่า
ที่ผ่านมาสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์หลายแห่ง
มักจะมีนักท่องเที่ยวแอบหยิบเศษชิ้นส่วนของก้อนอิด
หรือเศษกระเบื้องต่างๆออกไปโดยอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ
ซึ่งนอกจากจะพบเจอเหตุการณ์ต่างที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้ว
ก็ถือว่ามีความผิดทางกฎหมายด้วย
เพราะเศษอิดชิ้นส่วนของโบราณสถานทุกชิ้นถือเป็นสมบัติของชาติ
จะมีความผิดตามพระราชบัญญัติโบราณสถานโบราณวัตถุ
ทั้งนี้หลังเพจของสำนักงานอุทยานประวัติศาสตร์
พระนครศรีอยุธยาได้โพสต์ภาพและเรื่องราวลงในโลกโซเชียล
ก็กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์
โดยส่วนใหญ่บอกว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
เพราะที่ผ่านมาก็เคยเกิดเหตุการณ์กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ที่มาเที่ยวชมโบราณสถานแล้วเก็บก้อนอิดกลับไป
ก็พบเจอกับเหตุการณ์ลี้ลับต่างจนต้องมีการรีบนำส่งคืน
ซึ่งล่าสุดคือการขโมยก้อนอิดจากวัดพระศรีสันเพชร
ก็เชื่อตามความเชื่อของเราอะเพราะว่าไม่ควรจะเอาของวัตถุโบราณ
เป็นของเก่าแก่ไปเพราะไม่ใช่ของเรา
ไม่ควรจะหยิบฉวยออกไป
แม้แก่อิดศิลาแรงอะไรก็ไม่ควรไม่ควร
เอากลับไปเล็กน้อยก็ไม่ควรเอากลับไป
เพราะว่าเหมือนกับ โบราณเขาเชื่อว่า
ท่านเจ้าของที่ท่านเจ้าของโบราณ สมัยก่อนเขา เขา เขาไม่ได้อนุญาต
เขาห่วงของทุกชิ้นนี่ห่วงหมดเลย
เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวมาชมเฉย
ไม่ควรที่จะหยิบนู่นหยิบนี่ไป
ความเชื่อในเรื่องอาถรรพ์โบราณวัตถุ
และโบราณสถานในพื้นที่ยังถูกปลูกฝังจากรุ่นสู่รุ่น
ของชาวบ้านในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

เพราะหากกระทำการใดๆที่ลบหลู่
อาจจะเกิดเหตุร้ายถึงทุกคนในครอบครัวด้วย
จากจากการที่เราเจอแล้วเราสัมผัสจากตัวเราเองนะคะ

พ่อพี่ก็ทำงานอยู่ที่สารกลางหลังเก่า
ตัวนั้นเขาก็จะมีการขุดคนไปขโมย
ที่วัดราชบูรณะคือในปางที่จะมีลงไปในนั้น
มันก็จะมีพวก ไม่ใช่สิพระมาลา
มีพระขันและสร้อยสะพายเนี่ยเป็นทองคำทั้งหมด
ทุกวันนี้เขาเก็บไว้ที่พิพันธ์เจ้าสามพญา
จากการที่นั่นคนที่คือรู้เลยนะ
คนที่เขาไปขโมยที่เขาไปโจรกรรมออกมาเนี่ย
เขาก็เอามาสวมใส่ ซึ่งด้วยนั่นเป็นอาถรรพ์

เขาเป็นคนที่แบบสติไม่สมบูรณ์
ครอบครัวของเขาก็ไม่ได้รับความ
ไม่ได้รับแบบไม่ได้รับลื่นในการดำรงชีวิต
ต้องติดยาเป็นเด็กเกเลติดคุกซึ่งมันมันเป็นไปเอง
อาถรรพ์ในเรื่องลี้ลับจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แต่เหตุการณ์ต่างที่เกิดขึ้นกับผู้ประพฤติมิชอบ
ก็ยังคงหาสาเหตุไม่ได้
ซึ่งปัจจุบันวัดชัยวัฒนารามได้รับความสนใจ
จากนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติ
มาเที่ยวชมจำนวนมากจากกระแสละครดัง
โดยเฉพาะช่วงเทศกาลสงกรานที่ผ่านมา
มีจำนวนนักท่องเที่ยวมากสุดถึงวันละ สองหมื่น คน
ทำให้เจ้าหน้าที่อุทยานต้องเพิ่มความเข้มงวด
ในเรื่องของการแต่งกายและตรวจสอบความเหมาะสม
เพราะการลบหลู่หรือไม่เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่
ไม่ใช่เพียงการหยิบจับเศษชิ้นส่วนวัตถุโบราณออกไป
แต่ยังรวมถึงการถ่ายภาพในพื้นที่
หรือถ่ายภาพด้วยท่าทางที่ไม่เหมาะสมด้วยเช่นกัน
นันทพรธาวระ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน